ตามกันต่อนะฮะเรื่องของคุณแตงโมนิดา คำถามสำคัญณขณะนี้ก็คือใครมีรหัสเข้า เฟซบุ๊ก ใช้ไลน์ของคุณแตงโม โทรศัพท์ ค่ะ
ถือของคุณตังโมตอนนี้เนี่ยใครใช้ใครทำอะไร
ถึงมีภาพมีข้อมูลมีคลิปอะไรต่างเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องคุณแม่ที่บอกว่ายังไงนะจะแจ้งความไม่แจ้งความเนี่ย
ทำไมแม่ไม่ไปแจ้งความแม่เป็นผู้เสียหายหรือเปล่านี่นะฮะ
ถ้าเราจะไปดูประเด็นหนึ่งที่เขาโพสต์เอาไว้
คนตามเป็นล้านนี่นะ คลิปต่างภาพต่างที่โพสต์เอาไว้เนี่ย
จะลงท้ายด้วยไอ้เพื่อนรักใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าย้อนไปดูเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เอา ยี่สิบสอง พฤษภาคมเมื่อวานนี้ ช่วงบ่ายๆ สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าขาเราเจ็บ เราจะไปนั่งยองฉี่ท้ายเรือได้อย่างไรนะ
ไอ้เพื่อนรัก ค่ะ นี่ขารอยช้ำแบบนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
โพสต์คลิปแตงโมนั่งอยู่ที่หัวเรือ ความยาวคลิปเนี่ยสิบสามวินาที
เขียนข้อความว่าขนาดนั่งเรือเล่น คลื่นยังกระแทกขนาดนี้
แล้วเราจะไปนั่งฉี่ท้ายเรือได้เหรอ ใช่ไหมเพื่อนรัก อืม
นี่เป็นคลิปเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ามีเสียงในคลิปไหมเนี่ย
สิบสามวินาทีนะครับ ดีกว่าอยู่กับแฟนคืน
บ้านอีกนะคะ มันกระแทกจริงค่ะ อาทิตย์เขาไปแล้วใช่ไหมต้องมาอยู่แถวนี้
ซึ่งสองโพสต์นี้เนี่ยถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยนะครับ
เหมือนกับว่าคนที่โพสต์เนี่ยต้องการพุ่งเป้าไปเรื่องการไปปัสสาวะท้ายเรือของคุณแตงโม
ค่ะ ที่มีคนบนเรือบอกว่าคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกเรือไป
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตจากคำให้การของหนึ่งในห้าที่บอกเอาไว้เนี่ยนะฮะ
หลังจากโพสต์สองโพสต์นี้ไปแล้วยังมีคลิปเสียงปริศนาโผล่ขึ้นมาอีก
ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เป็นการโพสต์แต่อันนี้จากจากทางอีก
เพจเฟซบุ๊กนึงแล้วนะฮะ อีกเพจนึงแล้วนะครับ
พูดถึงเรื่องราวคดีของคุณแตงโมโดยคลิปเสียงปริศนาเนี่ยความยาวสิบห้าวินาที
เป็นเสียงคุยกันของคนสองคน แล้วติดแฮชแท็กไอ้เพื่อนรักอีก ค่ะ
แฮชแท็กหมดเวลาจะหมดแล้ว Happy Melon Official

ไม่น่ากลัวเลยอะ แล้วมาทิ้งแบบเนี้ยเดี๋ยวถ่ายรูปมาเจอ ฟาดเพื่อน
แล้วจะไปเจอกันที่ปั๊มทำไมวะ อ่า

ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากว่าเอ๊ะเสียงใคร
ไหนลองฟังอีกทีสักสิบห้าวินาทีเนี่ยนะฮะ
ไม่น่ากลัวเลย แล้วมาทิ้งแบบนี้เดี๋ยวถ่ายรูปมาเจอ สัตว์
เราจะไปเจอกันที่ปั๊มทำไมวะ เสียงลมก็ดัง ใช่ค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ แต่บางคนบอกฟังเสียงแล้วคุ้น
คุ้นไม่คุ้นอย่างไรอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ
จะใช่เสียงคนบนเรือหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเสียงลมแบบอื้ออึงเลย
ได้โพสต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวต้องรอว่าคือจะมีใครเอาไปขยายผลในทางคดีหรือเปล่า
ใช่ไหมตำรวจเขาจะเอาไปดูหรือเปล่า
หรือจะมีคนที่คิดว่าเออทำแบบนี้มันเสียหาย
ส่งผลเสียกับรูปคดีไปแจ้งความหรือไม่อย่างไร
ค่ะ อืมคือมันเกิดคำถามจริงนะคะ
ว่าโพสต์เพื่ออะไรใครเป็นคนทำ
วันนี้ขอเล่าต่อนิดนึงที่คุณกระติกไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
เราพูดไปสั้นในช่วงแรกของรายการ
แล้วพออัดรายการเสร็จออกมาเจอนักข่าวกำลังคุยกับนักข่าว
มีไลน์ของคุณแตงโมโทรเข้ามาที่มือถือของคุณกระติก
หมายความว่าคนคนนี้ล็อกอินเข้าไปในไลน์ของคุณตังโมได้
โทรมาหาคุณกติกเนี่ยเนี่ยภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราขอดูเลยเนี่ย
เป็นชื่อที่เมมไว้ว่าชื่อคุณตังโม
พอเปิดรับปุ๊บเดี๋ยวนะคะมันจะมีภาพภาพหนึ่งที่โชว์ขึ้นมา
ทีมข่าวของเราก็เลยต้องขออนุญาตตัดภาพไปเลย
มันเป็นภาพของคุณแตงโมนิดาที่ไม่สมควรจะเอาออกมาเปิดเผย
คือพอหน้าจอโชว์ปึ้งเป็นภาพภาพหนึ่ง
คือเป็นภาพที่ไม่ควรจะส่งให้ใครทั้งนั้นเป็นภาพของคุณแตงโมนิดา
เป็นภาพที่ไม่เหมาะที่จะส่งให้ใครคุณกติกรีบดึงมือถือคืนเลยอะ
เพราะว่านักข่าวก็อยู่กันไงคะ เราไม่ ซึ่งเราก็ขอตัดแค่นี้พอนะฮะ
เราไม่ให้ดูอยู่ แล้วค่ะไม่ ควรดูอย่างยิ่งเลย
ส่งทำไมใครเป็นคนส่งแล้วส่งเพื่ออะไร มันไม่เกี่ยวกับคดีเลย
แบบนี้ภาพของคุณแตงโมไม่ควรจะส่งให้ใครทั้งนั้น
ไม่ควรจะให้ใครเห็นทั้งนั้นหมายความว่าถ้าส่งแบบเนี้ย
มันไม่ได้หวังดีแล้วพี่อุ๋ย คือมันไม่ใช่เรื่องคดีไงคะ อืม
มันไม่ใช่เรื่องคดีเอาจริงภาพภาพนี้ขอพูดไว้แค่นี้ก็แล้วกัน
แล้วถ้าถ้าภาพนี้จะมีอยู่มันก็คงอยู่ในโทรศัพท์มือถือคุณแตงโมนั่นแหละ
คุณกระติกก็เลยบอกว่าคุณกระติกไปแจ้งความแน่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะสิ่งที่ทำมันมันไม่เหมาะสมอะคือสิ่งที่คุณกติกจะไปแจ้งความกับตำรวจ
มันหนูย้อนไปตั้งแต่เมื่อสองสามวันก่อนภาพแรกอะ
คุณกติกบอกว่าเหมือนกับไปเพ่งเล็งเชื่อมโยงไปที่คุณกติก
ว่าคุณกติกไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมในลักษณะของฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า
เนี่ยภาพนี้ คุณกติกก็เลยบอกว่าไม่ได้อะค่ะเหมือนมากล่าวหาว่ากติกทำร้ายเพื่อน
ก็เลยจะไปแจ้งความดำเนินคดี
กระติกก็เลยฝากถามแบบนี้
มือถือของคุณตังโมอยู่ที่ใครกันแน่
ก็ต้องถามว่ามือถืออยู่กับใครก่อน
แล้วเราก็ต้องไปถามจากคนคนนั้นอีกทีนึงว่าแบบมีให้ข้อมูลอะไรไปไหม
เดี๋ยวนี้มันก็มีเนอะมิจฉาชีพที่แบบส่งลิงก์ส่งอะไรมา อันนี้ไม่ทราบเลยก็ได้แต่คาดเดาอะค่ะ